สื่อต่างก็อยากรู้เรื่องราวชีวิตของน้องก๊อตลูกชายของคุณบูบูนะครับ
แล้วก็หลายรายการนะครับทั้งคุณชนิษฐาแล้วก็น้องก๊อตเนี่ย
ก็ไปออกรายการเมื่อวานรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ก็ได้พูดคุยแล้วก็อยากรู้เรื่องราวชีวิตของน้องก๊อต
แล้วก็คุณชนิษฐา ภรรยาเก่าของคุณบูบูนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับก็มีการเปิดเผยจากภรรยาเก่าเนี่ยนะฮะ
บอกว่าได้เลิกรากับคุณบูบูอดีตสามีมาเป็นเวลา สิบเจ็ด ปีแล้ว

โดยบูบูบอกว่าจะไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแต่ไม่เคยกลับมาอีกเลยนะครับ
ตนก็เลยตัดสินใจแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวใหม่เหมือนกัน
ต่อมาได้พบบูบูอีกครั้งที่ถนนเข้าสาร
เพราะว่าแต่ก่อนคุณบูบูเขาเปิดร้าน เสื้อผ้า ใช่ไหม ที่ ข้าวสารนะฮะ ร้าน เสื้อผ้าที่ ข้าวสาร ค่ะ
ก็อดีตภรรยาก็บอกว่าลูกชายเพิ่งจะเดินได้นะบูบู
ซึ่งบูบูก็ได้เพียงแต่รับฟังแต่ต่อมาน้องก๊อตก็โตขึ้นเรื่อยโตขึ้นเรื่อย
ได้เข้าเรียนแล้วก็โรงเรียนต้องการลายเซ็นต์ของบูบู
ก็เลยเดินทางไปพบกับคุณบูบูอีกครั้ง
เท่ากับพบสองครั้งหลังจากที่บูบูเกิดออกมานะครับ
หนึ่งก็ยืนรอขอลายเซ็นนั้น ตั้งแต่สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม
แล้วเขาก็นัดว่าให้ไปรออีกฝากหนึ่งเดี๋ยวจะไปเซ็นให้
แค่หนึ่งลายเซ็น กำธรโพน้ำคำต้องรอถึงสามชั่วโมง
แล้วก็ยังเล่าต่อว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้าของน้องก๊อต
ก็ได้ไปพบบูบูโดยบังเอิญในรายการของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
ซึ่งนายบูบูได้ส่งผู้จัดการส่วนตัวมาเจรจา
เพราะกลัวจะเป็นข่าวเรื่องที่เคยมีครอบครัวมาก่อนแล้ว
โดยตกลงให้เงินช่วยเหลือน้องก๊อตเดือนละ สามพัน บาท
ซึ่งการที่ออกมาพบสื่อในครั้งนี้นะครับ
ก็ออกมายืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีเหตุไม่ได้มีผล
ที่จะทำลายชื่อเสียงของบูบูครับ
หนึ่งไม่ได้มาขอเงินบู้เพื่อตัวเอง

ในการที่เออบู้หนึ่งไม่พอนะหนึ่งมีหนี้สิน

บู้แต่งงานไปแล้วทุกคนมีชีวิตของเขา ค่ะ
ส่วนตรงนี้คือที่ลูกเขาอยากเรียกร้อง
เขาแค่อยากมีการศึกษามีชีวิตที่ดีกว่า

แล้วก็เล่าที่มาที่ไปเหตุการณ์ที่ทำให้น้องก๊อตน้อยใจ
คือน้องก๊อตเล่าให้ฟังกับคุณจอมขวัญแบบนี้
บอกว่าเมื่อวันเกิดอายุครบ สิบเจ็ด ปีช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ขอให้พ่อครับไม่ได้เรียกพ่อนะ

ซึ่งคุณบูบูใช้คำเรียกแทนตัวน้องก๊อตว่า
ชาย แล้วบอกว่า ขอให้มีความสุข
เด็กชายที่กำลังโตขึ้นเรื่อยพูดทำนองนี้นะครับ
แต่ต่อมานะครับน้องก๊อตก็เฟสไปหาพ่ออีกครั้งช่วงประมาณมีนา

เพียงต้องการพบและสวมกอด

เราจะได้ทำให้เขาเนี่ยแบบถูกถูกต้องนะครับ และจะได้ไม่มีคนไปต่อว่าอีกทำให้เขาถูกต้อง เราก็เข้าใจกันจะได้ไม่ต้องมาแบบทะเลาะกันนะครับ
แบบนี้มันก็เสียหายทั้งสองฝ่าย
นะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับอ่า
คุณชนิษฐาก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีเสร็จ
ก็ได้ติดต่อไปยังผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของบูบู
บอกว่าอนุญาตให้น้องก๊อตพบกับบูบูเพียงลำพัง
นะครับห้ามคุณชนิดหาเข้าพบ
และการติดต่อต้องผ่านผู้จัดการส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ห้ามติดต่อผ่านบูบูโดยตรงนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอเข้ามาบอกว่าเข้าใจคุณหนึ่งนะ
ดิฉันก็เลิกกับแฟนมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ

ขอให้ทุกฝ่ายนะเข้มแข็งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วส่วนของการพบกันครั้งนี้
ก็ขอให้การพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดี

สิ่งหนึ่งที่น้องก๊อตอยากได้มากนะ
เท่าที่ฟังจากเสียงสัมภาษณ์และทุกสื่อที่ถามน้องก๊อตคือ
ขอกอดพ่อสักครั้งหนึ่ง พูดแบบนี้ตลอด นะเออนะครับ ค่ะ อายุสิบเจ็ด ปีแล้ว